คุณผู้ชมครับเรื่องแรกที่จะพาไปดูนะไปดูเรื่องราวที่เป็นนวัตกรรมใหม่
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้น้ำมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เนี่ยเขาใช้น้ำมันยางนา
ลดการใช้น้ำมันไปได้ครึ่งต่อครึ่ง
เขาว่าแบบนั้นเอาไปดูนวัตกรรมนี้กันหน่อยครับ
นี่เลยต้นใหญ่โตแบบนี้
นี่คือบรรยากาศใช่แล้วนี่คือต้นยางนานะครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศที่ศูนย์
เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอบตพิมารจังหวัดนครพนม

ชาวบ้านมาลุมล้อมแบบนี้ไม่ได้มาโอบล้อมต้นไม้แต่ประการใดนะครับ
เขาพาลูกบ้านผู้คนในชุมชนมาเรียนรู้กัน
ว่าวิธีในการร่วมกันหาพลังงานทดแทนแบบใหม่ทำยังไงได้บ้าง
แล้วพลังงานทดแทนแบบนี้นะสามารถลดภาวะโลกร้อน
คู่กับการส่งเสริมอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เป็นการประกาศ

นี่ของอบตพิมารเขาทำยังไงเขาเจาะต้นยางนาแบบนี้
เจาะเข้าไปเจาะเข้าไปเพื่อที่จะเอาน้ำมันยางนาออกมา
เจาะแบบนี้ครับแล้วก็เอาขวดน้ำต่อสายยาง
แล้วก็หมุนให้มันแน่นเลยนะ
ก็จะได้น้ำมันจากต้นยางนามาเห็นไหมเห็นไหมนี่
แบบนี้เลย ยกนิ้วโป้งเฮ้ยยอดเยี่ยมมากเลย
พอได้มาป๊าบนะครับยังก่อน
อย่าเพิ่งเอาไปเติมใน ในรถ ยังใช้ไม่ได้ในรถ อย่าพึ่งนะคะใจเย็น ยังใช้ไม่ได้
มันแบบสดอยู่ ต้องทำไงคะ?ถูกต้อง
แต่ว่าอัตราส่วนก็คือครึ่งต่อครึ่ง

แล้วใส่ลงไปใน รถไถแบบนี้สามารถสตาร์ทเครื่องติด รถไถ

โอ้โหเรียกว่าประหยัดน้ำมันดีเซลไปด้วย
จะไม่มีคำถามแล้วต้นรถเป็นไรอะ ไม่มีแล้ว
เป็นไงน้องใบตองสุดยอดเลย

ถ้าอย่างนั้น ถือว่าเป็นผลงานที่น่าชื่นชมนะ
เขาเป็นการส่งเสริมในเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านเขาได้รับรู้
แล้วก็ได้มีวิธีการในการทำในการใช้งานอย่างถูกต้อง
เอาล่ะต่อไปนี้รถไถที่ใช้น้ำมันยางเนี่ยนะครับ
น้ำมันยางนาเนี่ยเขาใช้มากว่ายี่สิบคันแล้ว

แล้วถ้าใครอยากจะลองนำต้นยางนาไปปลูกเอาไว้ที่บ้าน

เพื่อสำหรับอนาคตต่อไปในภายภาคหน้า
จะนำน้ำมันต้นยางนาไปผสมกับน้ำมันดีเซล
เพื่อจะนำมาใช้เติมในรถไถนี่แหละ

รถไถพวกนี้มันจำเป็นอยู่แล้วต้องใช้

มันก็ถือว่าราคาสูงด้วยเงินอยู่อะเนาะเพราะราคามันก็ถือว่าระดับหนึ่งนะ
แม้ว่าช่วงนี้น้ำมันจะลดลงมาก็ตามที
ก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวบ้านประหยัดนั่นแหละ

โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอะ

เป็นโฆษณาในยุคเดี๋ยวนะขอนับปีนิดนึง

ไปย้อนดูแล้วกันคุณผู้ชมเรื่องของโฆษณา
แต่เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของไอเดียดีแบบนี้

ลองติดต่อไปสอบถามข้อมูลกันได้นะคะ